เปิดหัวนัดสุดท้ายของเลกแรกที่สนามช้างตาปีอารีนา
เป็นการพบกันระหว่างกุ้งสายฟ้าสุราธานี

จังหวะนี้เป็นเกมบุกของทีมเจ้าถิ่น
บอลจากกลางสนามออกมาทางริมเส้นฝั่งซ้าย

นพรุจโชว์สเต็ปหมุนตัวแล้วซัดเต็มข้อเสียบคานเข้าไปเลยครับ

ส่วนจังหวะนี้เป็นการสวนกลับของทีมเยือนโลโซดีไทเทค
บอลยาวจากหน้าประตูขึ้นมาที่แดนบน
พงศิริจงตั้งสัจกุลจ่ายต่อให้วรพจน์อากรรัฐ
ดึงบอลเข้าซ้าย แล้วรอจังหวะผู้เล่นสุราษฎร์เสียจังหวะ
กดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่เหลือตีไข่แตกได้สำเร็จครับ
จังหวะนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นชลบุรี

จิรวัตรสอนวิเชียน

จังหวะนี้จิรวัตรสอนวิเชียนคนเดิม
ต่อบอลกับสอนศักดิ์ภูลจังหรีด

ลูกนี้จิรวัตรหลุดเข้าไปดวลกับนายด่านทีมเยือน
แตะหลบก่อนจะยิงเข้าไปลูกนี้สุดยอดเลยครับ
จิรวัตรสอนวิเชียน
แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในเลขที่สอง
กับลีลาขั้นเทพและสเต็ปสวย
ของศึกฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพัน
ในสเต็ปโต้เล็ก